อีกหนึ่งเรื่องต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ล่วงหน้านะ
สำหรับใครที่กำลังจะเอาอาหารเข้าปากกิน
ต้องขออภัยจริงเพราะว่ามันอาจจะถูกต้องอาจจะกินไม่ลงนะฮะ
คือช่วงที่ผ่านมามันมีฝนตกแล้วผู้หญิงคนนึงเขาก็ไม่อยากออกจากบ้าน
ก็เจ้าดังแหละเจ้าหนึ่งไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันเดี๋ยวจะมีปัญหากันนะฮะ
ก็ด้วยความที่กลัวจะไปกินไก่ที่ไม่มีคุณภาพก็สั่งเจ้านี้มา
กินจะหมดแล้วชิ้นเกือบสุดท้ายไปเห็นเอ๊ะทำไมมันมีขนหงิกหงิกงองอ
ความยาวสักประมาณหนึ่งนิ้วอยู่ในน่องไก่อันนี้

ให้คุณผู้ชมช่วยพิจารณาอันนี้มันคืออะไร
เธอก็บอกว่าโอ้โหอ้วกแทบพุ่งไม่คิดว่าการสั่งไก่ของของร้านดังร้านนี้

สิ่งที่ปรากฏในไก่ทอดคือเป็นขนสีดำอะคุณ
มันเป็นขนมนุษย์มันเป็นเส้นผมเป็นขนเนี่ยหยิก
หงิกงองอคุณผู้ชมดูเอาแล้วกันเนี่ย
แบบไม่ต้องสงสัยว่ามันคือขนอะไรแต่ว่าไม่ขอพูดแล้วกัน

คือผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์เอาไว้พร้อมกับภาพไก่นี้

เริ่มกินกันอย่างเมามันค่ะจนใกล้จะหมดแล้ว

หรือเป็นการทำเสน่ห์ให้กับลูกค้ารักให้ลูกค้าหลง

ยังไงรบกวนทุกคนช่วยดูกันหน่อยค่ะแล้วก็แชร์ได้นะฮะ
ทีมข่าวพอเห็นแบบนี้เราก็ต้องติดต่อไปยัง

เธอชื่อว่านางสาวตรีทิพย์บุญเกลืออายุ๓

ทางเราก็อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ของตัวเองหรอกค่ะ

มันไม่ได้แปะอยู่ข้างบนแล้ว
ฝนมันโถมมาแค่ประมาณนิดเดียว
แต่พอดึงออกมาก็ยาวประมาณ
นิ้วหนึ่งได้อะค่ะทีนี้ก็เลยอยากจะมาบอกว่า
เราไม่ได้มีจุดประสงค์จะทำลายชื่อเสียงของใครนะคะ แค่ลงเป็นวิทยาทานนะคะให้ให้ทุกคนดู ก็ก็จะกินอะไรก็ดูกันดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของแบบไหนก็ตาม อืมเธอยืนยันนะว่า

เธอไม่ได้สร้างหลักฐานเท็จเพื่อไปโจมตี

แล้วขนที่เจอมันก็ยาวกว่าหนึ่งนิ้วมันไม่ใช่ขนของในร่างกายเธอ
เธอบอกว่าเธอยืนยันเพราะว่าเธอเนี่ยเพิ่งไปแว็กขนมาทั้งตัว

ไก่ที่สั่งมาเป็นสูตรแบบเขาเรียกว่าสูตรเผ็ดแบบน่องเล็กอะ

ไก่สูตรนี้เขาบอกว่าทอดเสร็จปุ๊บมันต้องใส่ไอ้ผงเผ็ดแล้วต้องมีการเขย่าผงเผ็ดผสมไปใช่ไหม
บอกว่าตั้งข้อสังเกตว่าไอ้ขดอันนี้มันอาจจะหลุดจากส่วนใดส่วนหนึ่งของพนักงาน
แล้วก็ร่วงลงไปตอนที่พนักงานกำลังผสมเขย่าไก่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้เขาหลอนไม่กล้ากินเพราะว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยเคยดูข่าวที่ที่เราได้อ่าน
ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนจำได้ใช่ไหมมีคนไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปซื้อไก่ข้างทาง แล้วไป เจอหนอนในไก่ เธอก็เลยคิดว่าเอาล่ะเราจะไม่ซื้อไก่ข้างทางมากิน ก็เลยโทรศัพท์ไป delivery ไก่เจ้านี้มากินแต่ กลับมาเจออีกค่ะ อ๋อ อุ๊ย ค่ะ อืม
บอกว่าตอนนี้เข็ดแล้วพักกินไก่ยาวไปก่อน
เจ้าไหนก็ไม่กินแล้วกลัวนะฮะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่า
เพราะว่าคือเขาบอกว่าถ้าเกิดขดมันอยู่ในปากไปแล้วทำยังไง
มันก็จะแบบแบบนี้ก็กินไม่ลงนะฮะ
ขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวเช้าอยู่นะฮะ
จะหยิบอะไรเข้าปากก็ต้องพลิกมาดูก่อนดูให้ดีก่อน
จะมีของแปลกปลอมหรือเปล่านะครับ
คุณผู้ชมก็ดูเอาละกันนะเป็นขนอะไร